คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูปฏิบัติการกันบ้างที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยใช้เวลาร่วมสี่ชั่วโมงในการช่วยช้างป่าห้าตัว
จากอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะที่พลัดตกลงไปในบ่อน้ำที่ชาวบ้านเนี่ยขุดเอาไว้
ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะช่วยขึ้นมาได้สำเร็จนะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยเจ้าช้างป่าสี่ตัวที่เห็นเนี่ย ตกลงไปนะคะลงไปในสระ ของชาวบ้านอยู่กันแบบนี้ค่ะขึ้นมาไม่ได้ ตัวน้อยด้วยนะฮะ ครับ
มันลึกมากเลยประมาณสักเมตรหนึ่งได้นะสำหรับบ่อแห่งนี้
ที่บอกไปความลึกของบ่อนี้ก็อยู่สักประมาณหนึ่งเมตร
ตกไปตั้งแต่คืนวันก่อนแล้วเลยค่ะขึ้นมาไม่ได้
ชาวบ้านเห็นก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
มาช่วยกันหน่อยนะคะทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่
ก็ช่วยกันขุดดินริมขอบสระเพื่อลดความชัน
แล้วก็ทำให้เป็นทางชันให้ช้างสามารถเดินขึ้นมาเองได้
ตอนแรกเนี่ยช้างก็ยังคงตื่นตกใจ
เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้มากเกินไปค่ะ
ออกอาการฝาดงวงฝาดงาไม่พอใจอะค่ะ
แต่ว่าหลังจากขุดเสร็จทั้งหมดก็ถอยขึ้นมาได้
คุณผู้ชมดูสิเดินเรียงกันขึ้นมาเลย
ปลอดภัยแล้ว ค่ะ นะคะ ปลอดภัยแล้ว ช้างตัวใหญ่สุดเนี่ยเดินไปสำรวจก่อน
ไปเจอจุดขุดดินที่ทำทางเอาไว้เนี่ย
แล้วก็พากันเดินขึ้นจากสระน้ำได้ในที่สุด
แล้วก็วิ่งผ่านไร่มันสัมปะหลังของชาวบ้าน
กลับเข้าป่าสู่อุทยานแห่งชาติทับลานได้ทันทีนะคะ
รวมระยะเวลาในการช่วยเหลือแล้วสี่ชั่วโมงดูสิ โอ้

พากันมาซุกสนมาตกน้ำตกท่ากันไป ค่ะ